พาไปเที่ยวต่อเลยละกันค่ะคุณผู้ชม

จังหวัดนี้เขามีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจเยอะเลย
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวแบบรักโลกแล้วก็ยั่งยืนกันด้วย
นี่ค่ะสัมผัสในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม
พาไปหอพระประวัติแบบนี้นิทัศกาลธรรมค่ะ
อย่างจัดแสดงพระประวัติของสมเด็จพระสังฆราชเจ้า
กรมหลวงวชิรยานสังวรที่นำเสนอในรูปแบบสื่อมัลติมีเดียนะคะ
มีทั้งเกมได้เรียนรู้กิจกรรมการเล่นต่าง
แบบมีชีวิตชีวานิทัศกาลการเรียนรู้ที่ทันสมัย
โดยใช้สื่อผสมกับกลไกให้มีความน่าสนใจ
แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้
ก่อให้เกิดความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมเวลาที่เราไปเที่ยวเนี่ย
มันต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกใช่ไหม
ก็ขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบโลคาร์บอนสิคะ
นี่แหละเป็นการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนที่ชุมชนปากแพรก
ถนนสายปากแพรกเนี่ยนะถือว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ที่สุดของกาญจนบุรีค่ะ
แล้วคุณดูสิคืออันนี้เราก็ย้อมสีภาพให้มันดูแบบว่า
ซีเปีย ดูแบบ เออคลาสสิกคลาสสิกหน่อยแบบนี้ มีความคลาสสิกเนาะ
บรรยากาศชุมชนเก่าเนี่ยนะกำแพงเมืองเก่า
บ้านเรือนที่มีสถาปัตยกรรมแบบตะวันออกผสมตะวันตกตั้งแต่ยุครสี่ค่ะ
เรียงรายตลอดสองฝั่งถนนเลย
แล้วปิดท้าย ปิดท้ายไปที่ไหน
ร้านกาแฟ ชิคชิค ชิล บ้าน สิทธิ สัง นะคะ โอ้ยแต่มันมีเรื่องเรื่อง เยอะ กว่าปลั๊ก ไฟ
เป็นอาคารสีเหลืองสุดคลาสสิกสไตล์ชิโนโปรตุกิสอายุร้อยกว่าปีนะ
นี่แหละค่ะสถานที่ท่องเที่ยวที่กาญจนบุรีให้ได้ไปเช็คอินกันนะคะ